เดี๋ยวเราไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

หลายท่านเห็นคลิปเห็นภาพแล้วบอกโอ้โหน่าตกใจเหลือเกินค่ะนะฮะ
ที่มีหญิงสาวสองคนนัดมาเจอกันเคลียร์ปัญหากัน

แทงเข้าไปเนี่ยโดยเฉพาะตรงศีรษะนี่น่ากลัวมาก ค่ะ
คือสรุปทั้งสองฝั่งเนี่ยเขาบอกว่าเขามีปัญหากันมานานแล้วนะฮะ
คนหนึ่งก็เคยเป็นอดีตภรรยา
อีกคนนึงเป็นภรรยาคนปัจจุบันของผู้ชายคนหนึ่ง

หลังจากเมื่อวานฟังทั้งสองฝั่งแล้ว

คลิปที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นคลิปเหตุการณ์เมื่อ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมานะฮะ
ในซอยรามคำแหงหกสิบ ตรงนี้ครับ
โอ้โห นั่นคือในมือคือกันไกลใช่ไหมคะ? นัดมาเจอกัน
ใช่ครับเสื้อลายขาวดำเนี่ยนี่คือภรรยาเก่า
ส่วนเสื้อดำคือภรรยาคนปัจจุบัน
ที่เป็นภรรยาใหม่ที่เหลือคือกลุ่มเพื่อน

คือคนที่ถูกกันไกลแทงเข้าไปเนี่ย ทีแรกก็เหมือนกับจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า
ตอนที่มาตบมาตีกันเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งเขาพกกันไกลมาด้วย
เพื่อนมาแยกก็ตอนที่เห็นโอ้โหเลือดไหลเต็มไปหมด
นี่คือคุณนาเดียนะฮะคุณนาเดียนางสาวพิษินี
คุณสวนปามขออภัยคุณสวนปามนะฮะที่ถูกทำร้ายถูกแทงเข้าไป
ส่วนฝ่ายที่แทงนี่คือคุณนาเดียนะฮะคุณสวนปามในอายุยี่สิบเก้านะครับ
คือเมื่อวานนี้เธอบอกว่า ความจริงแล้วเนี่ยก็อยากจะจบกัน
คืนวันเกิดเหตุสิบสี่สิงหาคม เขานัดมาก็เลยอ้าวไปให้มันจบไปถึงเห็นเขามีพวกเต็มเลย
เลยบอกขอตัวต่อตัวนะแล้วก็จบไปเลยแต่อีกฝั่งนึงกลับเอากันไกลขึ้นมา
วันนี้เราไปคุยอีกครั้งหนึ่งนะครับเธอบอกเธอโชคดีที่เจ็บไม่มากนะ
เพราะว่ากันไกลเนี่ยมันเข้าไม่ลึกนะครับแต่ก็บาดแผลเต็มตัวนั่นแหละนะครับ
คุยพร้อมกับสามีด้วยคือคุณชารีฟนะอายุยี่สิบสี่ปีนะครับคุณชารีฟเนี่ย
บอกว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับกับเรื่องที่เกิดขึ้น จะไม่เคลียร์อะไรทั้งสิ้น
แม้ว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยจะเป็นอดีตภรรยาก็คือนาเดียนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย
เห็นคลิปแล้วมันไม่ไหวนะฮะมันทำร้ายกันรุนแรงเกินไปสวนปามก็ยืนยันนะครับ
บอกว่าปมเหตุมันไม่ใช่เรื่องชู้สาวนะ ไม่ใช่ว่ามาตามหึงหวงกันว่า
ฉันคือภรรยาเก่าเธอคือภรรยาใหม่หรือว่าจะมา เนี่ยมีปัญหาเรื่องสามีคนนี้กัน
แล้วแต่ละฝั่งเนี่ย ที่เมื่อวานเราคุยด้วยต่างฝั่งต่าง
บอกว่าทั้งสองฝั่งก็มีการพูดจาด่าทอไปถึงพ่อแม่กัน
ก็เลยนัดเจรจากันแต่ความจริงเธอยืนยันว่านัดกันตัวต่อตัว
แต่อีกฝั่งหนึ่งมาสามสิบคนได้ฝั่งเธอไปแค่เจ็ดคน
พอบอกตัวต่อตัวฝ่ายนาเดียอีกฝั่งหนึ่ง
กลับเอากันไกลเนี่ยมาแทงแบบนับไม่ถ้วนเลย
ทั้งที่ตกลงกันไว้ว่าห้ามมีอาวุธ
วันนั้นที่หนูไปคือหนูไปจะไปเคลียร์อยู่แล้วพี่
คือถือเอกสารไปเอกสารที่ไปทำแผลอะไรอย่างนี้ไปให้ทางบ้านเขาดู
เขาปิดประตูใส่หนูเขาบอกว่าให้เป็นไปตามคดีความ
โอเคงั้นก็เป็นไปตามคดีความ

ตั้งแต่เกิดเรื่องก็คือไม่ได้รับการติดต่ออะไรกลับมาเลย
ทำให้หนูต้องไป ไปเคลียร์เอง
คุณชารีฟนะฮะสามีของคุณสวนปามเนี่ยบอกว่า
เขาเนี่ยแต่งงานกับนาเดียเนี่ยแต่งกันปีนึงอยู่ด้วยกันปีนึง
แล้วก็ย้ายไปอยู่บ้านฝ่ายหญิงได้เดือนหนึ่งจากนั้นก็อย่าขาดกัน
ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยระหว่างที่อยู่กับฝ่ายหญิงก็
มักจะมีเรื่องกับคนในชุมชนหลายคนแล้วใช้กันไกลเป็นอาวุธตลอดเวลา
อันนี้คุณชาลีเขาอ้างกับเรานะส่วนวันเกิดเหตุเนี่ย
หลังรู้ว่าสวนปามก็คือภรรยาคนปัจจุบันเนี่ย
ถูกกันไกลแทงจนบาดเจ็บเขาตกใจมาก
อยากให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยนะจะได้ไม่มีใครเนี่ย

ตั้งแต่คบกันนะครับก็มีเรื่องแบบนี้มาตลอด

ก็มีทำร้ายผมแล้วก็มีเรื่องกับคนนู้นคนนี้ครับ
เขาเป็นคนอารมณ์แบบว่า อารมณ์ร้ายครับ
ตอนที่ผมอยู่กับเขาทางแม่เขาเคยพาไปจิตเวทด้วย

อ๋อ ใช่ เคยไปจิตเวชด้วย

น่าจะครั้งเดียวแล้วก็เหมือนไม่ยอมไปหรืออะไรเนี่ยครับ

ตอนนั้นผมยังไม่ได้คบกันเลยยังไม่ได้รู้จักกันเลย
อืมใช่ไม่ได้รู้จักกับสวนตอน
เพราะว่าผมเพิ่งมาคุยกับสวนปามหลังจากเลิกเขาไปแล้วหลายวันแล้ว
ใช่ ไม่ได้ครบซ้อนแน่นอน

ก็มีคนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เราได้คุยด้วยนะครับ

คุยเรื่องแจ้งความ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเอาไงจ๊ะ ก็ก็ว่าไปตามคดีอะค่ะ ไปตามคดียังไง แต่การแจ้งความก็ก็ตามคดีไงจะยังไงล่ะคะ
คือเขาจะไม่คุยเขาก็จะให้ตามคดีไง

ที่มานี่คือแค่จะมาคุยว่า
ว่านาเดียจะเอายังไงไม่ได้จะมาหาเรื่องหรือว่าอะไร
แต่ถ้าจะไม่คุยก็ตามนั้น
วันนั้นที่ไปก็คือแบบจะคุยกับเขาดีดีเขาก็ไม่ยอมคุยใช่ค่ะทั้งที่ฝ่ายเราเป็นฝ่ายเสียหายอะค่ะ

สำเร็จ
ครับเราได้คุยกับนาเดียอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราไปคุย
อีกครั้งหนึ่งเธอยืนยันว่าไม่เคยแซะไม่เคยดูถูกเหยียดหยำ
ความเสียหาย ส่วนเหตุวิวาททำร้ายร่างกายที่เกิดขึ้นก็ไม่
ใช่เรื่องของชารีฟอดีตสามีเพราะอย่าขาดจากกันมาสามปีกว่าแล้ว
เนื่องจากขณะนั้นสามีเนี่ยคบกับสวนปาม ทั้งที่ยังแต่งงาน
กันอยู่แล้วอดีตสามีนั่นแหละชอบทำร้ายร่างกายจับมือมัดมือ
เท้าแล้วก็ขังไว้ในห้อง จึงต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดออกมา
ยืนยันไม่เคยคิดกลับไปหาผู้ชายคนนี้อีกแล้วต่างฝ่ายต่าง
มีครอบครัวใหม่หมดแล้ว ที่ถูกกล่าวหาว่าชอบใช้ความรุนแรง
ก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะอ้าวฟังเธอหน่อยก็แล้วกันอันนี้
เธอบอกของเธอมานะฮะทางฝั่งนี้นะครับ
หนูไม่สบายใจตรงที่เขามามองว่าแบบทะเลาะกันเรื่องเป็น
ภรรยาเก่ากับภรรยาใหม่จริงจริงมันไม่ใช่อะค่ะแล้วก็เรื่อง
พ่อแม่หนูด้วยที่เขามาลามปามอย่างเงี้ยคือจริงจริงเขาก็ไม่ได้
มาเกี่ยวข้องอะไรด้วยแล้วก็ทางเขาหนูก็ไม่เคยเอาพ่อแม่
เขามาพาดพิงอะไรทำไมต้องมาคอยที่จะมาแบบว่าเอาแม่หนู
มาเกี่ยวอยู่ตลอดเวลาพี่ประมาณนั้นถ้าเขาไม่ยอมก็ตาม
กฎหมายไปอะพี่ใช่ ถ้าเห็นว่าเราทำเกินไปก็ ได้เลย เราก็ยินดี ใช่ค่ะ เพราะจริงๆมันนัดตบกันมันก็ผิด
กันทั้งคู่อยู่แล้วอะถ้าเอาจริงจริงใช่ไอ้ส่วนที่หนูจะทำ
แรงไปถ้าเขาจะแจ้งอะไรเพิ่มอันนั้นก็ตามเขาเลย
ถ้าเขาจะไม่ยอมอะไร ตรงนั้นน่ะแม่ก็ยอมรับว่ามันผิด
เกินกว่าเหตุแต่แม่ก็อยากจะเคลียร์ให้มันจบอะไรที่มัน
เกินหรืออะไรไปแม่ก็ขอโทษตรงนั้นเพราะแม่ก็ไม่ได้ว่า
อยากไม่ได้รู้ด้วย ไม่อยากให้เกิดเหตุแบบนั้นคือทางผู้
ใหญ่หรือทางอะไรก็อยากให้จบเรื่องเคลียร์กันได้ก็อยากให้
เคลียร์แต่ถ้าเคลียร์ไม่ได้หรืออะไรก็ต้องให้ดำเนินการ
ไปตามคดีแต่อย่ามาระรานกันแบบนี้พึ่งมันก็ไม่ได้ดี

นี่แหละฮะวันนี้เราก็ไปฟังมาให้อีกนะทั้งสองฝั่งสองฝ่าย
ฟังความทั้งสองด้าน แต่สุดท้ายเนี่ย ก็ต้องหาทางคุยกันดีๆจริงนะฮะ
ใช้ความรุนแรงมาระงับปัญหาเนี่ยไม่เกิดผลสำเร็จสักครั้งนะครับ